นักร้องเนี่ยชื่อคุณเตยนะ เขาก็ร้องประจำอยู่ที่ร้านนี่แหละพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ค่ะ
ก็จะเห็นลูกค้าอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ชาย
ทำงานอยู่สังกัดกระทรวงคมนาคมด้วยนะ แต่มัก โอ้โห
จะมากับเมียก็มาคู่กันตลอด
คุณเตยเขาก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
วันหนึ่งลูกค้าชายคนนี้เข้ามาหาเธอบอก
หนูหนูขอไลน์หน่อยขอไอดีไลน์หน่อย

ปรากฏว่าแอบจุ๊บแก้มอะ

เออ เดี๋ยวดูนะจะมีจังหวะที่เหมือนฉวยโอกาส

กระซิบข้างหูหรือเปล่าดอม

คุณเตยเขาก็ตกใจรีบเดินหนีออกมาเลย

เผื่อไปร้องร้านนู้นร้านนี้งานนู้นงานนี้
ครับผู้ชายคนนี้ก็เป็นลูกค้าประจำ

สังกัดกระทรวงคมนาคม
มักจะมากับเมียมาทุกวันเสาร์เธอจำได้

วันเสาร์นี่แหละพอเธอแสดงเสร็จ
ลูกค้าคนนี้มาบอกพี่ขอไลน์หน่อยครับไว้คุยงาน
เธอก็ให้ไลน์ไปด้วยนะ ยกมือไหว้ทีหนึ่งอืม
ลูกค้าก็จุ๊บไปทีนึงเธอตกใจโยกตัวหลบเดินหนีออกมาเลย
เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ปรากฏว่าลูกค้าชายคนนั้นเนี่ยค่ะ
ติดต่อส่งข้อความมาทางไลน์เพราะได้ไอดีไลน์เธอไปแล้วไง

ติดต่อผ่านมาทางพนักงานเสิร์ฟของร้านบอกว่าโอ้โหพี่เมา
วันนั้นพี่เมา ฝาก ขอโทษเตยด้วยนะเห รอ

เธอบอกเธอร้องเพลงมาเป็นสิบปีไม่เคยเจอลูกค้าฉวยโอกาสแบบนี้แม้แต่ครั้งเดียว

แล้วการแต่งตัวของคุณเตยคุณเตยก็บอกไม่ได้ล่อแหลมอะไรเลย

ไปแจ้งความไว้แล้วครับที่สภ.เมืองพัทยาที่แจ้งความไม่ได้ต้องการค่าเสียหายนะ
แค่เพียงต้องการให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้รับโทษ จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้ที่อื่น อีกครับ อืมค่ะ

คุณผู้ชมบอกว่า ถ้า เป็นเมียนะ ไปด้วย ได้ตายในร้าน เออ เออ
นี่คุณผู้ชมคอมเมนต์มานะครับ ครับ